มาดูกันต่อนะคะกับข่าวของคนนี้ยังไงนะ

เป็นแฟน สองพันยี่สิบ ค่ะ
นี่ค่ะหวานส่งท้ายปีกันไปเลยนะคะ

หลังจากปิดประตูหัวใจมานานหลายปีค่ะ

ให้กับนักแสดงรุ่นน้องนิกคุณาทิพย์
แล้วก็ติดแฮชแท็กที่หลายคน

ซึ่งจริงเนี่ยหลายคนก็ให้สเตตัสว่า

แต่ว่าเขาไม่ยอมรับกันแค่นั้นเอง

โพสต์ล่าสุดของเธอได้โพสต์ภาพกอดกันกับน้องนิก
แล้วก็ความซึ้งว่าขอบคุณมากมาย
สำหรับกอดให้พลังกำลังใจที่สำคัญคนนึง
ขอบคุณที่อดทนและไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลยจริง

แตงโมก็หน้าเด็กอยู่ได้อยู่ หน้าเด็กสิก็อัพตลอดเลย แซวเล่นแซวเล่น พี่แจ๊
ก็มีภาพน่ารักออกมาให้กองเชียร์ได้เห็นกันเรื่อย
แล้วก็ยังใช้สเตตัสเดิมว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน
แต่ว่าตอนนี้แตงโมและนิกเลิกแล้วนะคะ
เป็นเพื่อนบ้านกันเพราะว่าเขามาเป็นแฟนกันแล้วค่ะ

ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันไปค่ะ